ตอนนี้ยึดพื้นที่สื่อทุกโหไม่ว่าในไทยเองในต่างประเทศเองนะ คะ ค่ะ
เพราะว่าเป็นเกมที่สุดยอดฮิตจริงนะคะ
ล่าสุดเนี่ยทางกศธชก็เป็นห่วงนะคะ
ว่าคนเล่นเกมนี้เยอะเกินไปหรือเปล่า
แล้วก็เตรียมเจาะแบนเกมนี้
ไม่สามารถที่จะทำตามเงื่อนไขที่ขอร้องไปได้นะคะ

คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกศธช.
บอกว่ากศธชไม่มีอำนาจโดยตรงที่จะแบนเกมได้
ทำได้เพียงขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่
แล้วก็ผู้ให้บริการเกมค่ะ หลังจากที่หารือกับค่ายมือถือ
เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมานะคะสำนักงานกสทช.
ข้อเสนอจัดโซนิ่งเกมเป็นภาษาอังกฤษส่งมาให้สำนักงานฝ่ายต่างประเทศตรวจสอบ
ภายในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ แล้วก็คาดว่าอาจได้รับการพิจารณา
แล้วก็ตอบกลับมาเร็วที่สุดกลางสัปดาห์หน้า ซึ่งที่ผ่านมาก็เคยมีเคสในต่างประเทศนะคะ
ที่ทำแบบนี้เหมือนกันคือที่อิราณแล้วก็รัสเซีย
สำหรับพื้นที่ที่ทางกสทชขอให้จัดโซนนิ่งเนี่ย
ก็ได้แก่สถานที่เสี่ยงศาสนสถานสถานที่ราชการโรงพยาบาล
แล้วก็สถานที่ส่วนบุคคลนะคะ เลขาธิการกสทชระบุด้วยค่ะ
หลังจากนี้ก็ต้องดูว่าบริษัทผู้ผลิตจะตอบรับข้อเสนอให้จัดโซนนิ่งหรือเปล่า
ถ้าไม่ตอบรับจะต้องทำเรื่องหารือกับรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงเทคโนโลยีและการสื่อสาร
เพื่อส่งไปให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาหามาตรการที่เหมาะสมต่อไปนะคะ
ต้องบอกว่าถ้าสมมุติว่าตัดพื้นที่
พื้นที่เหล่านี้เข้าใจได้เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงจริง
แต่ว่าศาสนสถานเนี่ยโปเกมอนโกโปเกมอนโปเกสต็อป

เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นศาลพระภูมิบ้างตอนนี้ที่มีอยู่นะคะ
แต่ก็อย่างที่บอกว่าเหมือนเขามีการกำหนดจุดอย่างที่เมืองนอกเนี่ยเป็นโบสถ์
เมืองนอกเขาก็จะมีเยอะตามจุดต่างบ้านเราก็เลยกลายเป็นสารพระภูมิ
แต่ว่าในกรณีศาสนสถานเนี่ยไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็น วัด มากกว่าหรือเปล่า นะคะ วัด อา อืม
แต่ก็จริงแล้วก่อนหน้านี้มีข่าวออกมานะว่าทรทเองเขาก็อยากที่จะหารือกัน
กับทางผู้ให้บริการเกมในการที่จะเหมือนกับว่า
ตกลงกันว่าอยากที่จะให้เอาโปเกมอนเหล่านี้หรือว่าโปเกสต็อปไปไว้ตามจุดท่องเที่ยว
สถานที่ท่องเที่ยวต่างเพื่อเป็นการดึงนักท่องเที่ยว
ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติด้วยอันนี้ก็ต้องเหมือนต้องไปคุยกันอีกทีนะว่าทำได้ไม่ได้
เพราะว่าเป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้ค่ะ
พระยังเอือมบ้าโปเกมอน
พระเนี่ยเขาต้องมีป้ายเลยเขตปลอดโปเกมอนขึ้นไว้ที่หน้าหนึ่งนะคะใช่
พระวัดเถระพลายหลวงพ่อสีชมพูที่อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
เขานำป้ายไปติดเลยนะขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้
บอกว่าขอเถอะขอเถอะ
ชอบข้อความเขียนเอาไว้บอกว่าหยุดจับโปเกมอนสักครู่นะจ๊ะ
ขอพรไหว้พระสักห้านาที
ค่ะก็นำไปติดไว้ที่หน้าสาราทรงไทยที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อสีชมพู
แล้วก็ที่ลานจอดรถหน้าเมนเผาศพริมวัดด้วยนะคะ
เพราะว่าบางคนเนี่ยกำลังไหว้พระกันอยู่ก็ตามจับ
อันนี้คืออย่างที่บอกว่าการละเทศะเนี่ยสำคัญ
คือเล่นได้อย่าให้เกมที่เรามองกันว่าสนุกสนาน
ต้องถูกแบนหรือว่าต้องถูกห้าม
มันอยู่ที่คนเล่นนะคะว่าการละเทศะสถานที่ความเหมาะสม
คือถ้าเรามีสติในการเล่นเนี่ยทุกอย่างมันไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยหรอก
แต่ส่วนตัว นะถามว่าถึงขั้นต้องแบนไหม ใช่
ดิฉันคิดว่าไม่ควรจะแบนนะ
มันยิ่งแบนเนี่ยคนยิ่งอยาก
คนจะยิ่งโอ้โหจะต้องเล่นให้ได้จะยิ่งออกมาโวยวายแหละ
ทุกอย่างมันมีข้อดีและข้อเสีย
ไม่มีอะไรดีไปซะทุกอย่างไม่มีอะไรเสียไปซะทุกอย่าง